ข่าวนี้มีหลายประเด็นเลยนะคุณผู้ชมที่ต้องดู แอมซุ่มคุย
ทนายดังสู้คดีไซยานาย คืออย่างนี้หลังจากทนายพัฒน์ยืนยัน
ว่าเธอไม่ได้ทำคดีให้กับแอมแล้วแล้วก็บอกชื่อนามสกุลมา
เลยว่าชื่ออะไรนะ ชินคุปไทยกรจะมาทำคดีให้แอม ทนายชินคุป
อันนั้นจะเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวคุณผู้ชมต้องฟังในข่าวนี้
ส่วนตำรวจบอกว่าอันนี้ก็ขนลุกจะออกหมายจับอีกสองคนนะจ๊ะ
เร็วนี้ครับทนายพัฒน์ก่อนทนายพัฒน์ธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ยืนยัน
แล้วว่าไม่ได้เป็นทนายความให้กับแอมมาตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมที่
ผ่านมาแล้วเนื่องจากแอมเขาได้ตั้งทนายความคนใหม่หลังจากถูก
นำตัวเข้าเรือนจำก็คือทนายชินคุบไทยกร โดยทนายพัฒน์
ครับคุณผู้ชมเป็นทนายให้ในช่วงที่อยู่ในขั้นตอนของพนักงาน
สอบสวนเท่านั้น แล้วทนายชินคุบคือใครอะ ทนายชินคุบชี้แจง
แบบนี้คุณผู้ชม คือเขาบอกว่าเขาได้รับการแต่งตั้งให้เข้า
ไปพบแอมในเรือนจำเพื่อให้คำปรึกษาด้านคดีอธิบายข้อกฎ
หมายเหมือน เหมือนจิตอาสาทางกฎหมายซึ่งเป็นการเซ็นแต่ง
ตั้งทนายเป็นไปตามกฎของกรมราชทัณฑ์ ว่าต้องเซ็นแต่งตั้งทนายที่เข้าไปพบลูกความ ค่ะ
ยังไม่ได้รับทำคดีให้แอมอย่างเป็นทางการ ยังไงล่ะน่ะ อ่า
ส่วนที่มาของการได้รับการติดต่อนั้นก่อนหน้านี้เนี่ยคือเขาเนี่ยไปพบลูกความคนอื่น
ไปพบลูกความคนอื่น แล้วลูกความก็บอกกับทนายบอกว่า ในเรือนจำนั้น
ทนายทนาย แอมเนี่ยนะผู้ต้องขังคนใหม่เนี่ยเขาอยากจะคุยอยากจะปรึกษากับทนายหน่อยนะ
งั้นแปลว่าทนายชินคุบยังไม่ได้เจอไม่ได้คุยกับแอมเลยอะสิ
คาดว่าจะไปพบแอมช่วงบ่ายของวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ถึงจะมาตอบได้ว่าตกลงจะรับทำหรือไม่รับทำคดีของนางสาวแอมลองฟังครับ
ตอนแรกนี่ยังไม่รู้ยังไม่รู้จักชื่อชื่อจริงด้วยครับใช่ก็คือมีผู้ต้องขังเนี่ยครับบอกว่า
คนนี้ชื่อนี้นะครับเขาอยากให้เซ็นใบแต่งให้อยากเข้าพบพูดคุยปรึกษากฎหมายด้วย
การเซ็นใบแต่งให้ผมสองใบเนี่ยคือผมจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาร้านถ่ายเอกสาร
เพราะว่าพอเซ็นมาสองใบปุ๊บอีกใบหนึ่งผมก็ยื่นเขาให้เรือนจำเป็นไปตามระเบียบของทางกรมราชทัณฑ์อยู่แล้วครับ
พอยื่นไปปุ๊บผมก็จะเหลือใบเดียวปกติเหมือนกันครับใช่ใบเดียวนี้ก็คือผมก็จะยื่นเข้าในสำนวนถ้า
ถ้าได้รับการแต่งตั้งผมก็จะยื่นเข้าในสำนวนเพื่อเป็นทนาย
คนที่มองเรื่องนี้คือระพีชำนาญเรือเออเออเออต้องฟังเขาผู้เป็นผู้ประสานงานเหยื่อในคดี
คือเขาคาดการณ์ว่าที่แอมเปลี่ยนทนายความใหม่นั้นหรือ น่าจะเกิดจากความไม่จริงใจต่อการ อืม
ต่อใครใครอะใครอะพี่ก็คือต่อแอมกับทนายพัฒน์ พี่ละพีเขา คาดการณ์ว่าแอมเนี่ยน่าจะโกหกอ๋อ หรอ
หรือมีเรื่องที่เล่าให้ทนายฟังไม่หมด จนสุดท้ายก็ตัดสินใจเปลี่ยนทนาย บอกไม่หมดนะ
เพราะว่าถ้าเกิดถามทนายพัฒน์ทนายพัฒน์เขาบอกว่าแอมก็คงจะไม่พอใจการทำงานของทนายพัฒน์มั้ง
ก็เลยเปลี่ยนทนายอันนี้คือเท่าที่ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐนะที่ทนายพัฒน์ให้สัมภาษณ์
ก็คือทนายเนี่ยเขาต้องการข้อมูลจริง เพื่อนำไปต่อสู้คดีไง อ่า ครับ
ที่มีทรัพย์สินของก้อยจำได้ใช่ไหม ไปให้เพื่อนสนิทของแอมที่เพชรบุรี ค่ะ
กระเป๋าหลุยอันนั้นน่ะ เออนี่แหละนี่แหละกล่องนี้กล่องนี้คุณผู้ชม
ระพีเขาได้โทรคุยกับน้องสะพ้ายแล้วนะของแอมเล่าบอกว่า
วันนั้นเนี่ยแอมเนี่ยวานให้เอาพัสดุไปส่งให้อ้างว่าเป็นกล่องใส่เอกสาร
โอ้โหแอมนี่คือคืออ้างเนียนอะ บอกเฮ้ยไปส่งให้หน่อยดิครับ
ลืมเอาบัตรประจำตัวประชาชนมาก็เลยไปส่งเองไม่ได้
เพราะเดี๋ยวนี้จะส่งของเขาดูบัตรประชาชนไง เธอไม่กล้าปฏิเสธ เออ
ไม่กล้าถามอะไรทั้งสิ้นเธอยืนยันว่าไม่รู้ว่าข้างในนั้นเป็นอะไรครับ
บอกเออบีมเอาของไปพัสดุไปส่งให้พี่หน่อยเอกสารมันไม่มีอะไรหรอกพี่ไม่ได้บัตรประชาชนมาเขาว่าอย่างนี้หนูก็เลยบอกว่า แล้วคือตอนนั้นอะมันก็มีข่าว
เรื่องนั้นแล้วไงพี่แล้วหนูก็ไม่กล้าถามอะไรใช่ไหมหนูก็เลยบอกว่าเออพี่
เอกสารแล้วหนูก็จับดูอ้าวมันก็เบา

พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

หลังจากประชุมกับคณะพนักงานสอบสวนทั้งหมด
เพื่อเตรียมออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีสองคนครับคุณผู้ชมครับ

หลังจากมีหลักฐานยืนยันว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทั้งกับตัวแอม

ใครล่ะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหต้องอดใจรอกันอีกแล้วสัปดาห์หน้าครับ ค่ะ
ใช่โหทีแรกคิดว่าจะจบวันศุกร์เนอะ

แต่ว่าพอ มันมีประเด็นใหม่ผุดมามีเรื่องเปลี่ยนทนายมา ฮะ
มันก็กลายมาเป็นมีประเด็นอื่นเพิ่มเติมมาอีกค่ะ